การเปลี่ยนสถานที่ชุมนุมของกลุ่มราศดร

ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ที่รัชโยธินนะครับ
ก็เป็นการประกาศเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ช่วงประมาณสักสี่ทุ่ม
โดยเพจเยาวชนปลดแอบประกาศนะฮะเปลี่ยนสถานที่ชุมนุม
จากสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์แล้วเขียนตัวโตเลย
สิบห้านาฬิกาก็คือตามเวลานัดหมายเดิม
ตอนแรกนัดหมายถ้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก็ สิบห้านาฬิกาเหมือนกัน

สมมุติวิ่งมาวิภาวดีจากทางบางเขนจะเข้าไปลาดพร้าว
ก็ผ่านเส้นตัดรัชดาพิเศษก่อนใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายมารัชดาพิเศษเนี่ยนะฮะก็อยู่ตรงนั้นเลย
รัชโยธินแถวเมเจอร์รัชโยธินอะไรตรงนั้นเลยนะฮะ

โดยทันทีที่กลุ่มรัศดรเขาประกาศเปลี่ยนสถานที่ชุมนุม
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาแหละเอาทีนี้แหละ
ตำรวจสนพหนโยธินซึ่งเป็นสนดูแลพื้นที่
ก็ต้องมีการเตรียมการรับมืออย่างเร่งด่วนนะฮะ
โดยนำแผงเหล็กจำนวน เจ็ดสิบ แผงมาวางกั้นไว้
ไว้ตรงทางเท้าไว้ตรงริมถนนไว้ก่อน

พร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวง
เข้ามาติดตั้งกล้องวงจรปิดที่เสาไฟฟ้า
เพิ่มเติมจำนวนอีกแปดตัวนะฮะ
หันกล้องวงจรปิดสองตัวเข้าไปด้านในตัวอาคาร
ส่วนอีกหกตัวหันออกมาตรงถนนรัชดาพิเศษนะครับ
อกจากนี้ยังมีการจัดเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบ
ให้เข้าไปประจำภายในตัวอาคารด้วย

เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือการชุมนุมนะฮะ
อกจากความเคลื่อนไหวที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่แล้ว
คุณผู้ชมไปดูตรงที่หน้ารัฐสภา
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
ได้มีการนัดรวมพลหน้าอาคารรัฐสภาตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกานะครับ
แล้วก็มีทั้งรถขยายเสียงนะแล้วก็มีกลุ่มมวลชน
พอสิบนาฬิกามวลชนก็มากขึ้น
ทีนี้เขาจะไปให้กำลังใจ

จะเดินทางต่อไปให้กำลังใจตำรวจ
ตอนเช้าเนี่ยนะฮะเขาก็มีจดหมายจะไปยื่นถึงคุณชวนหลีกภัยนะครับ
เนื้อความของจดหมายก็อย่างที่ผมเล่าไปในช่วงต้นรายการนะฮะ
ก็คือเขาบอกว่ามีสอสอบางคนบางกลุ่มบางพักบางพวก
เข้าร่วมชุมนุมของคณะราษดรและถือโอกาสในการจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบัน
ดังนั้นขอร้องให้รัฐสภาตรวจสอบพฤติกรรมและจริยธรรมของสสกลุ่มนั้นด้วย
โดยจะยื่นหนังสือนี้นะครับต่อนายชวนหลีกภัย
หากมีผู้แทนมารับก็จะยื่นหนังสือนี้ไปเลยนะฮะ
ส่วนเพจของบินบรรลือฤทธิ์นะครับได้โพสต์เชิญชวนคนไทยเนี่ย
ไปร่วมเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระบรมราชินีนะครับที่สวนลุมพินี
เพื่อแสดงความจงรักภักดีที่มีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
เพราะว่าจะมีการเสด็จพระราชดำเนินนะครับแล้วก็เป็นพระราชพิธีด้วย
เพราะว่าวันนี้ถือเป็นวันวชิราวุธนะครับวันที่ระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่หก

คุณผู้ชมทีนี้พาไปดูบรรยากาศการเตรียมความพร้อมรับมือของเจ้าหน้าที่
แล้วก็บรรยากาศโดยรวมกันหน่อยนะคะที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ตรงรัชโยธิน
นะคะตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดอยู่ที่นั่นนะคะติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จาก
เตรียมความพร้อมในการรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการนัดชุมนุมกันในเวลาประมาณบ่ายสามโมงของวันนี้นะครับ
โดยตำรวจได้มีการวางแผนเพื่อเตรียมกระจายกำลังตำรวจเข้าดูแลพื้นที่โดยรอบแต่ก็ไม่มีการตั้งรั้วลวดหนามหรือการวาง
เออร์แต่อย่างใดนะครับมีเพียงการตั้งรั้วแผงเหล็กไว้ที่บริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าฝั่งถนนรัชดาเท่านั้นครับ
สำหรับบรรยากาศที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่หลังจากที่แกนนำกลุ่มราษฎรหกสาม
ได้มีการประกาศย้ายจุดชุมนุมจากจุดเดิมนั่นก็คืออนุสวรีประชาธิปไตย
และสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ย้ายมาที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
โดยจะมีการนัดการชุมนุมกันในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงของวันนี้นะครับทำให้บรรยากาศที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเงียบเหงาพนักงานค่อนข้างที่จะบางตานะครับ
เนื่องจากทางผู้บริหารได้ประกาศปิดสำนักงานสาขาใหญ่นะครับโดยแจ้งให้ลูกค้าไปทำธุรกรรมในสาขาอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงแทนได้นะครับ
โดยทีมข่าวนะครับได้สอบถามพนักงานคนหนึ่งนะครับจึงได้ทราบข้อมูลว่าทางผู้บริหารเนี่ยครับ
ได้ออกคำสั่งประกาศตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วและหลายคนก็เพิ่งมาทราบเรื่องเมื่อเช้านี้นะครับ
โดยแนวทางปฏิบัตินั่นก็คือให้พนักงานสามารถเข้ามาเก็บของที่โต๊ะทำงานของตัวเองได้
แล้วกลับไปทำงานที่บ้านนะครับเฉพาะวันนี้เท่านั้น
ส่วนพนักงานอื่นที่มีความจำเป็นต้องเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศก็สามารถทำงานต่อได้นะครับ
ในขณะที่พนักงานรักษาความปลอดภัยของธนาคารนะครับก็ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
ในวันนี้นะครับจะมีการประกาศให้พนักงานหยุดงานเป็นเวลาหนึ่งวันนะครับ
แต่ทางพนักงานรักษาความปลอดภัยก็ยังคงทำงานตามปกติแต่ก็ไม่ได้มีการเพิ่มกำลังแต่อย่างใด
และทางผู้บริหารเองนะครับก็ได้มีคำสั่งให้ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
เหมือนทุกวันที่เคยทำนะครับส่วนความพร้อมในการเตรียมรับมือสถานการณ์การชุมนุมในวันนี้นะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่จากสนพหนโยธินตำรวจชั้นผู้ใหญ่และตำรวจชุดควบคุมฝูงชน
ได้เข้ามาในพื้นที่เพื่อเข้ามาประเมินสถานการณ์วางแผนรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุม
ส่วนตำรวจนครบานสองนะครับก็ได้มีการเตรียมกำลังไว้สองกองร้อยนะครับ
ในการเข้ามาดูแลความปลอดภัยในการชุมนุมในครั้งนี้ด้วยนะครับแต่ก็ต้องรอคำสั่งของผู้
ขออภัยครับแต่ก็ต้องรอคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับพนักงานดับเพลิงประจำธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
ก็ได้มีการนำสายฉีดน้ำนะครับ
แล้วก็อุปกรณ์ดับเพลิงมาตรวจสอบและเตรียมความพร้อมเอาไว้
โดยจะเน้นการป้องกันการเกิดอัคคีภัยเป็นหลักนะครับแต่ถ้าไม่มีเหตุอัคคีภัยก็จะเน้นไปที่การประถมพยาบาลเป็นหลัก
และก็ประจำอยู่ในจุดของพราซ่า เวสของพิพิธภัณฑ์ไปตลอดจนถึงกลางวันและกลางคืนเลยนะครับ
ส่วนบริเวณถนนด้านหน้านะครับก็มีการไฟฟ้านครหลวงนะครับ
เช้านี้ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาปรับ ไฟส่อง สว่างข้างทางที่บริเวณด้านหน้าของธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่เจ้าหน้าที่ในการดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมส่วนการจราจรบริเวณด้านหน้าของถนนรัชดาพิเศษนะครับ
ตอนนี้นะครับยังสามารถสัญจรได้ตามปกติครับ
คุณผู้ชมครับณเวลานี้นะครับสิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับ
แม้กลุ่มผู้ชุมนุมจะยังไม่เดินทางเข้ามาในพื้นที่นะครับแต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
มีเจ้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนนั่งรถบัตรของกองบังคับการตำรวจ
ตะเวนชายแดนนะครับมายังพื้นที่ของธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งคาดว่าณตอนนี้ได้มีการประชุมแล้วก็เตรียมวางกำลังเจ้าที่ตำรวจดูแลพื้นที่โดยรอบครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดครับจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ครับ ค่ะ ครับขอบคุณด้วยนะฮะ